เหตุการณ์ที่นนทบุรีมีสองแม่ลูกค่ะเป็นคุณแม่แล้วก็ลูกสาวไปร้องค่ะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าถูกลูกจ้างของอบต.แห่งหนึ่งคือลักษณะคือกลางแล้วก็มีการจะมาทำร้ายด้วยทำร้ายกันแล้วไม่พอทำแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้งจนถึงขั้นที่พวกเธออยู่ไม่ได้ต้องหนีกันชั่วคราวเลยถึงขั้นย้ายที่อยู่อะคุณผู้ชม นี่คือเป็นนี่เนี่ยมันมีคลิป ยืนเถียงยืนอะไรกันอยู่แบบนี้โดยผู้เสียหายที่ถูกพูดถึงเนี่ย ครับ อืม
นะคะก็คือนางบุญชูนิ่มน้อยหรือว่าป้าชูป้าชูแกก็อายุเจ็ดสิบแล้วนะและอีกคนหนึ่งคือลูกสาวคือนางกรณสานะคะกรณสาค่ะแสนละเอียดอายุสามสิบเก้าแจ้งความที่ตำรวจสภ.บางใหญ่ค่ะเพราะว่าถูกนายเพิ่มศักดิ์อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นลูกจ้างชั่วคราวของอบต.บางเลนที่นนทบุรีค่ะไปหาเรื่องทำร้ายถึงหน้าบ้านมาแล้วตั้งสามรอบเอาเนี่ยพอมาเถียงกันเสร็จขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วนะป้าบุญชูเล่าแบบนี้ที่ผ่านมายี่สิบพฤศจิกายนนายเพิ่มศักดิ์คนนี้ที่บอกว่าเป็นลูกจ้างอบต.

ผิด คนแจ้งไม่ใช่ป้าชู แต่แทนที่เรื่องมันจะจบกลายเป็นมีลักษณะการพูดจาข่มขู่กัน เพราะไปหาว่าลูกสาวของป้ามองเขาด้วยสายตาดูถูกเหยียดหยาม จนกระทั่ง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน นายเพิ่มศักดิ์ค่ะ มาถามหาลูกสาวของป้าชูก็คือนางกรณสา แล้วก็มีการชี้หน้าด่าป้าชูจะเข้ามาทำร้าย เคราะห์ดีตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่ของอบต.
เลนจับตัวนายเพิ่มศักดิ์เอาไว้ได้ค่ะ ที่เขาแจ้งเนี่ยในซอยไปรษณีย์คนชื่อทู ชื่อทู ทูนี่มันคล้ายๆกัน ไอ้คนที่ตะโกนบอกให้มาดูมันบอกชื่อนี้ ผมก็มาบอกอ้าวไม่ คนชื่อทู ไม่ใช่ป้าชูเนาะ ครับ

อย่าให้เจอนะต่อไปนี้อย่าให้เจอนะ
มันดูลักษณะเหมือนเป็นเรื่องที่เล็กเนอะ
จนถึงขั้นที่มีปากเสียงกันเลยนะคะ

บอกว่าป้าชูเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยมีตำรวจสายตรวจผ่านมาพอดี
แต่ตัวนายเพิ่มศักดิ์ที่เป็นลูกจ้างอบตเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะไม่ได้มีการทำร้ายอะไรกันนะ
ส่วนเมื่อกี้นี้แหละค่ะก็คือคนที่ยืนอยู่ข้างป้าชูก็คือลูกสาว
คือนางกรณสาเล่าว่าเอาจริงเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทำไมถึงต้องมามีปัญหากันเพราะเธอไม่เคยรู้จักกับตัวนายเพิ่มศักดิ์เป็นการส่วนตัว
เคยเจอกันบ้างเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน

ที่คิดว่าตัวเธอไปเล่าอะไรให้คนที่อบตฟังหรือเปล่า
แล้วก็เลยถึงขั้นที่กลายมาจะทำร้ายกันแบบนี้
ตอนนี้ตัวเธอและแม่ต้องไปอยู่ที่อื่นก่อนชั่วคราว

ก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกลางช่วยหน่อยนะคะ